เดี๋ยวจะพาไปดูเมนูไข่
เขาบอกว่าเมนูไข่ที่มันไม่ธรรมดาต้องตามผมมาเลยครับ
ติดตามนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
โอ้โห ดูสิครับคุณเคยกินเมนูไข่แบบนี้ไหมล่ะ
ไม่เคยคือถ้าเห็นหลุมแบบนี้ก็จะนึกถึงไข่นกกระทาที่เป็นครกอะ
ใช่ไหมแล้วคุณดูนี่สิครับ
น่ากินมาก น่ากินน่าทานจริง
เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศที่ร้านนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

ที่อยู่แถวตำบลวังยางอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
เขาบอกว่าโดดเด่นไม่เหมือนใครดูบรรยากาศซะก่อน

ถ้วยโถชามหม้อกระทะตาถาดตะหลิว

แล้วบางบางกระทะดำเลยครับ

คุณรู้ไหมกระทะดำเนี่ยทำอาหารอร่อยนักแล

แล้วนี่ คุณผู้ชมครับ
ร้านนี้เนี่ยเขาตกแต่งนะเพื่อสร้างความแตกต่าง
และจุดเด่นให้กับร้านของเขาเอง
จากการสอบถามนายสินตินะครับ

คือตัวเองเป็นหัวหน้าวงดนตรีดัญชารา
แล้วคอยเล่นดนตรีตามร้านอาหารต่าง

แบบนี้ต้องหาอะไรทำอย่างอื่นแล้ว

แล้วร้านนี้เน้นอะไร
เน้นเมนูอาหารป่าเป็นหลัก
อาหารป่าของที่นี่นะครับ

กินแล้วติดอกติดใจกันทุกคน

ไข่เดอะสตาร์มหาจักรวาล

รวมไปถึงไข่ดาวมริตยู

แล้วก็มีลูกเล่นในการทำที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย

ที่ร้านครัวดัญชราจังหวัดกำแพงเพชร

ลองโทรไปกันได้นะครับ

เหมือนเป็นไข่กระทะไข่ครกอะไรอย่างนี้